ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม

ตุลาคมนะคะราหูย้ายค่ะ
คนวงการบันเทิงเนี่ยต้องใช้คำนี้ค่ะ
แห่ไปกราบไหว้กันคึกคักจริงค่ะ
เช่นเดียวคนนี้เลยนะคะคนสนิทกับเราเนี่ยค่ะ

พิธีเปิดดวงชะตาเสริมบารมี

ว่างไหมว่างค่ะแม่วันที่สิบเจ็ด
หนูว่างค่ะแม่แล้วก็ไปร่วมพิธีด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องขอบอกนิดนึงพี่แจ๊กรีนนั่งเคียงกับแม่ฮายเนี่ย
ว่าเจ้าพิธีไปเลยนะคะแต่ว่าแม่ฮายเนี่ยเขาเชิญมานะคะ
เราก็ไปค่ะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยค่ะโดยพี่แจ๊กกะลีนขอเป็นตัวแทนบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ร่วมบวงสวงนะคะเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าตั้งโต๊ะใหญ่เลยนะคะ
เป็นการตั้งโต๊ะถวายของดำให้กับพระราหูแบบจัดเต็มมาก
ตามที่เห็นหน้าจอเลยนะคะไข่พะโล้ก็มาทำแบบสีดำเป็ดสีดำหมดเลยนะคะ
พี่ยิ่งยงยอดบัวงามนะคะแล้วก็น้องมอดเพชรสุพรรณ
นี่เมื่อวานเจอเขาฝากความคิดถึงถึงเชอรี่ด้วยนะ

แจ๊กกะรีนรับบทเป็นประธานแล้วนะคะในพิธีนะคะ

เพราะเราเป็นตัวแทนบันเทิงไทยรัฐเราต้องปัง

ขอพรท่านให้ท่านประธานโชคลาภความร่ำรวยค่ะ
โดยทั้งสี่คนเนี่ยบอกว่าการย้ายของพระราหูในครั้งนี้นะคะ
ไม่ได้มีผลกระทบกับราศีของทั้งสี่คนเลย
แต่ตั้งใจมาไหว้มาขอขมาแล้วก็ขอพรท่าน
ให้ท่านช่วยเปิดดวงการงานการเงินความรักสุขภาพ
ให้แคล้วค่าจากภัยทั้งปวงค่ะ
แล้วเชื่อไหมคุณผู้ชมเป็นความบังเอิญที่ดิฉันก็

คือพี่แจ๊กกะลีนเองนะคะแม่ฮายพี่ก้าวอำพรแหวนเพชรนะคะ
ราศีเดียวกันเป๊ะราศีกรกฎค่ะ
ซึ่งตามความเชื่อนะคะบอกว่าพระราหูย้ายครั้งนี้
ราศีกรกฎจะปังมากเราก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไหว้เลยค่ะ
กะลินก็ไหว้แล้วก็ปักแล้วก็โอ้โหสวดตามที่แบบแม่ฮายบอกทุกอย่างเลยค่ะ
ซึ่งเชื่อว่านะคะเป็นเพราะว่าผลบุญสัมพันธ์หรือเปล่า
เมื่อวานนี้สามท่านราศีเดียวกันเลยได้ไม่เจอกันค่ะ
พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าหลังจากนี้ไป
แม่ฮายบอกเลยนะคะว่าเปลี่ยนชื่อเรียกด้วยนะคะ

ส่วนพี่ยิ่งยงยอดบัวงามให้เรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ
คุณชายคุณหญิงกันหมดแล้วเอาฟังเสียงหน่อยค่ะ

อันนี้มันเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะ
ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจ
ขอให้แฟนที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับ
ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงที่สำคัญก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
และก็ขอให้เฮงปังทุกคนนะครับ
ปังเฮงรวย เรียกคุณหญิงรอได้เลย

ขอให้รวยทุกคนนะคะ รวยรวยรวยรวยค่ะ
ปังเฮงรวยคุณแม่บอกว่ารวยเราก็ต้องรวยนะคะ

นี่นะคะก็เป็นแบบว่าพระที่ปลุกเสกจากพิธีเมื่อวานเลยนะคะ

จริงนะคะก็บอกว่าเจ้าของพิธีเนี่ย

เขาทำพิธีบวงสวงทุกปีทุกครั้ง

คือคนไปในงานก็จะได้รับของอันนี้ด้วย
แล้วปรากฏว่าเจ้าพิธีเนี่ยรวยเป็นร้อยล้าน
ท่านขนลุกสู้เลยคือแบบว่าโอ้โหของแบบเยอะมากจริงนะคะ

ครั้งนี้พี่แจ๊กรีนไม่ทำให้ผิดหวัง

พกไปเองแล้วให้แม่ฮายเนี่ยจุดให้เลยคุณผู้ชม
แล้วคือต้องบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นน่ะ

ตรงที่กระถางตรงนี้แหละไทยมุงของจริงค่ะ
ช่วยกันจุดเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันมันจุดเหมือนไม่ติดอะ

เดี๋ยวหนูไปเก็บภาพตรงนู้นให้พี่แจ๊คเฝ้าเลขทูปหน่อย
มาแล้วมาแล้วสามหนึ่งเก้า
แล้วมันสวยมากคุณผู้ชมนะคะ
แล้วแม่ฮายบอกด้วยนะแจ๊ครีบจดไว้เลยงวดหน้า

ฉันขนลุกสู้เลยนะคะรีบจดบันทึกเอาไว้นะคะ
แล้วก็นี่แหละค่ะอยากให้แฟนทุกคนได้รวย
แฟนรายการบันเทิงไทยรัฐทุกคนต้องรวย
เอาเป็นว่าใครดูอยู่ตอนนี้ยกมือขึ้น
งวดหน้าพี่แจ๊คถูกรางวัลที่ห้าแม่ฮายถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยละกัน